เรื่องเอ่อแม่พระเอกที่ขอ เออ

เห็นเฟิร์นก็เห็นค่ะเห็นแล้วอะไรเงี้ย

มันก็ผ่านมานานแล้วเนาะแต่เฟิร์นอยากจะขอยืนยันคำเดิมนะว่า

ไม่ไม่สบายใจที่จะมีเรื่องของผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้อง

เฟิร์นเชื่อว่าทางฝั่งเขาก็คง

มีต้องโทรหาใครไหมคะคนรู้จัก

แต่แค่รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าพอมันออกมาในในเนื้อความนี้

เบื่อไม่เคยโดนโยงมาอยู่
คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่ได้เบื่อค่ะ

กังวลไหมครับ อืม ไม่นะคะเฟิร์นว่ายังโชคดี
ที่เฟิร์นมีโอกาสได้ออกมาบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นความจริงนะอะไรอย่างงี้

ใช่อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของคนสองคน
เดิมเมื่อหลายปีที่แล้วก็ยังยังเหมือนเดิม
ได้คุยอยู่แล้วค่ะ ในส่วนตัวเฟิร์นสนิทกับคุณแม่ของเขาระดับไหนอะคะ ก็สนิทระดับไหน คือตอนนั้นตอนนั้นแม่ก็น่า
ในตอนนั้นมันมีกรณีอย่างที่เขาเขียนในข่าวไหมว่าเราต้อง ต้องต้องต้องซื้อของแบรนด์เนมให้อย่างนี้ไหมมันมีตอน
ไม่มีค่ะแม่ไม่เคยขอให้เฟิร์นซื้อของแบรนด์เนมให้

ตั้งแต่ผ่านมาชีวิตเราคือเราก็ไม่ได้เจอเนี่ยสถานการณ์คล้ายคลึงแบบนี้
ไม่สบายใจข้อ คือข้อที่ มันเป็นไปเรื่องเป็นการพาดพิงผู้ใหญ่
ซึ่งมันไม่มีความเป็นจริงเลยแล้วก็ไม่ได้สร้างผลดีกับฝั่งไหนเลย

ซ้ายขวาใช่ อย่างในเรื่องมีการพูดคุยไอ้ยมีมีการพาดพิง พี่ขวัญว่าแบบเออเราพี่ขวัญคุยกันเรื่องนี้ในกองอะไรเงี้ยในส่วนตัวคือพี่ขวัญได้มีการคุยไหมอะ

หนูกับพี่ขวัญเล่นเป็นแม่กันเป็นแม่ลูกกัน

จริงก็คือคุยเรื่องทั่วไปไม่ได้มีแบบไม่ได้มีการโฟกัสมาพูดเรื่องนี้เรื่องอะไรเลยค่ะ
แต่พอมันเป็นข่าวแล้วเราได้คุยไหมครับ ก็บอกแม่

พูดอะไรแม่ก็ยิ้มยิ้มอะแม่เป็นข่าวเลย

แม่ก็ไม่ได้ไม่ได้พูด แต่เขาก็ไม่เคยมาถามเราใช่ไหมว่าเออตอนเมื่อก่อนเป็น

ไม่ใช่เรื่องที่มันจะมาคุยกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
คนก็โยงไปเนาะ เป็นเป็นเป็น

กลัวไหมอะว่าทางฝั่งเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ย

เออ ฝั่งเล่า

ว่าคนที่อยู่ในวงการตรงนี้แล้วตัวเขาก็คงเป็นนักแสดงเหมือนกัน
เขาปกป้องหรือเขาด่าคะ ก็

ใช่ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์กับฝั่ง ต้องเคลียร์ไหม

ของบ้านเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณแม่เราอะไรอย่างเงี้ย

ทราบไหมว่ามีด้วย พาดพิงครอบครัว
ก็เหมือนแบบแม่แม่ไปเจอกันแล้วก็แบบโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี

มีอะไรจะเตือนชาวเน็ตที่เขียนไปมั่วๆไหมคะ

ค่ะ เราเบื่อตัวเองไหมคะที่เราไม่มีสักที ถามจากช่อง
ไหนคะ นายเอนเตอร์เทนค่ะ ก็ใครเข้ามา

เออหนูก็ใช้งานหนัก
เรารู้สึกเสียดายความสวยไหมคะ มันถามเหมือนเป็นชีวิตมันอะ แต่ไม่ได้ใช้เออ